มาฟังเรื่องนี้กันหน่อยก็เรื่องใกล้ตัวฮะ
เพราะส่วนใหญ่คนไทยแทบทุกคนเลยเป็นหนี้เป็นสินทั้งนั้นนะครับ
ดังนั้นรัฐบาลจัดงานมหากรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร
นำมาตรการในการลดหนี้ตัดเงินต้นลดดอกเบี้ย
พร้อมกับเติมทุนมาช่วยเหลือลูกหนี้
ประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยด้วย
โครงการนี้ช่วยประชาชนได้จริงแค่ไหน
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ก่อนจะเรื่องมหากรรมประนอมหนี้เนี่ย
ขอดูเรื่องค่าไฟก่อน
ผมบอกมาหลายครั้งว่าเรื่องค่าไฟเนี่ย
ประชาชนกำลังลำบากมาก
ถ้าจะดึงได้ดึงไว้ก่อน

ล่าสุดเนี่ยมีข่าวที่พอฟังได้ว่า
ถือว่าเป็นข่าวดีก็เพราะว่า

คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ

ที่มีนายกเป็นประธานได้สั่งเบรก
แผนปรับขึ้นค่าไฟที่จะขึ้นจากหน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์
เป็นหน่วยละห้าบาทเจ็ดสิบสตังค์เนี่ย

คือให้ตรึงค่าไฟไว้ที่ยูนิตละ สี่บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อไป

คือตั้งแต่เดือนมกราปีหกหกไปถึงเดือนเมษายนหกหก
ฉะนั้นถึงจะตรึงไว้ได้แค่สี่เดือนก็ถือว่า
ได้ช่วยเหลือประชาชนไปก่อนในภาวะอย่างนี้

แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี

มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเฉพาะคนไทย
ที่ใช้ไฟแล้วจ่ายค่าไฟในครัวเรือนเท่านั้นนะครับ
มันเกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรม

เขาต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นมามาก

เขาก็เอาไปบวกเข้าไปในราคาสินค้า
สินค้าจากโรงงานก็ต้องขยับ ขึ้น

เราก็จะต้องซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้น

ฉะนั้นเรื่องค่าไฟไม่ใช่แค่เฉพาะ
ภาคครัวเรือนที่เราต้องจ่ายค่าไฟ
แต่มันรวมถึงภาคผลิตภาคขนส่ง
ที่จะทำให้เป็นต้นทุนราคาสินค้าด้วย
ทีนี้ก็มาถึงเรื่อง
นโยบายแก้หนี้ประชาชน
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือน
รัฐบาลเขาได้จัดมหากรรมร่วมใจแก้หนี้
มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนี่ชื่อเขา

ประเมินผลลัพธ์ออกมาแล้วเป็นยังไง
เพราะเขาจัดไปแล้วสองครั้ง
ฟังคำตอบจากคุณพรชัยธีระเวช
ผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลัง

ครั้งที่หนึ่งจัดไปแล้วที่กรุงเทพ

พฤศจิกาที่ผ่านมานี่แหละ เขาบอกว่ามีตัวเลข ผู้มาร่วมงานเนี่ย
หนึ่งหมื่นห้าพัน รายโดยประมาณ ส่วนใหญ่ไปขอรับคำปรึกษาด้านการเงิน
และแนวทางการประกอบอาชีพ รองลงมาคือ ขอให้แก้ไขปัญหาหนี้สินเดิม
และขอสินเชื่อเพิ่ม หรือขอสินเชื่อเพิ่มเติมเพื่อเสริมศักยภาพ การคล่องตัวสร้างรายได้เพิ่ม
ทีนี้นอกจาก จัดที่กรุงเทพครั้งแรกไปแล้วเนี่ยครั้งที่สอง เขาโน่นนะฮะไปจัดที่ขอนแก่น
ตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงยี่สิบที่ผ่านมานั่นเป็นครั้งที่สอง
ก็เห็นว่ามีคนมา รอรับบริการภายในงานกว่า หกพัน ราย
ส่วนใหญ่ก็แบบเดิมฮะคือมารับคำปรึกษาแก้หนี้สิน ที่มีอยู่เดิมเป็นหลัก
นั่นที่จัดไปแล้วสองครั้ง ทีนี้เหลืออีกสามครั้ง
ครั้งที่สามเนี่ยเขาจะไปจัดวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวา ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่
ไปที่เชียงใหม่คนภาคเหนือก็เตรียมตัวไว้
ครั้งที่สี่ มาที่ภาคกลางชลบุรี ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกรา
จัดที่สาราประชาคมเมืองเมืองบ้านสวน
แล้วครั้งที่ห้าลงใต้เลยครับไปที่ หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้ามกราคม
นี่ ทีนี้ แนวทางการดำเนินงานในงานเนี่ย

พร้อมพัฒน์ ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง กระทรวงการคลัง
คุณสันติบอกว่า ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนวิเคราะห์แยกแยะ
แบ่งประเภทหนี้ให้มันชัด เช่น หนี้บัตรเครดิตเนี่ย
หรือหนี้ซื้อรถยนต์หนี้ซื้อบ้าน
พอแยกแยะออกมาแล้วก็มากำหนดแนวทางว่าจะช่วยเหลือ แต่ละประเภทยังไง
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซาก
การช่วยเหลือที่วนเป็นวัตจักรไปเรื่อย
เช่น กรณี เป็นบัตร เครดิต ก็ต้องใช้หนี้ เพราะ ถือว่า นำเงินมาใช้หนี้ก่อน มา ใช้ก่อน นะนะแต่หมุนท่าเนี้ยให้ ให้เพื่อนบ้านเขาดูว่า เฮ้ยเรากล้ามใหญ่ นะไม่ได้เอา อะไร ลง
ส่วนจะลดหย่อนผ่อนผันกันยังไงต้องไปเจรจากับธนาคารเจ้าของบัตรเครดิต
ซึ่งเป็นคนหนี้คนเป็นหนี้บัตรเครดิตถือว่า ก็เป็นคนมีฐานะ
มีรายได้ในระดับหนึ่งละถึงจะมีบัตรเครดิตได้
แต่ถ้าเป็นหนี้เพื่อนำมาหมุนเวียนในธุรกิจ
อันนี้ต้องปรึกษาสถาบันการเงินของรัฐ
ซึ่งมีแนวทางช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย
ส่วนหนี้ที่ต้องดูอย่างใกล้ชิดต้องเข้าไปช่วยเหลือคือ
หนี้จากการซื้อทรัพย์สินมาสร้างอาชีพรายได้เช่น
ซื้อรถกระบะมารับจ้างส่งของอย่างนี้เป็นต้น
ซื้อมอเตอร์ไซค์มาเป็นมาวิ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์มาเป็นไรเดอร์
รับส่งอาหาร ซื้อรถไถนา มา รับจ้างไถนา
แต่ขาดส่งงวดไประยะหนึ่ง เพราะว่ารายได้ไม่พอจ่าย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปเจรจาช่วยเหลือ
กลุ่มลูกหนี้ประเภทเหล่านี้เขาไม่ ไม่ต้องการให้เจ้าหนี้มายึดทรัพย์สิน
มายึดรถกระบะมายึดรถมอเตอร์ไซค์มายึดรถไถ
เพราะถ้าถูกยึดไปก็ไม่มีรายได้
แล้วก็ไม่มีงานพอไม่มีงานก็ยิ่งไม่มีเงินจะไปส่ง
เพราะฉะนั้น ถ้าหากผ่อนชำระไม่กี่งวด
ก็ไม่ควรไปยึดทรัพย์เขา ให้คอยเจรจาหาทางออก
เช่น เช่นนะ ลดวงเงินผ่อนชำระ
ขยายระยะเวลาชำระ ก็เชื่อว่าเมื่อเขามีรายได้
เขาก็จะกลับมาชำระหนี้อย่างแน่นอน

ทุกคนอยากสร้างรายได้จุนเจือครอบครัว
ร่วมใจแก้หนี้ ที่คุณสันติพร้อมพัฒน์ว่าไว้
แต่ว่าให้นโยบายอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ
ภาครัฐ กระทรวงการคลัง ต้องลงไปดูในรายละเอียดด้วยว่า
สถาบันการเงินทั้งหลายธนาคารทั้งหลายเนี่ย

โอนอ่อนผ่อนปลนประนีประนอมอย่างที่กระทรวงคลังอยากเห็นไหม

ยังตึงยังเข้มเหมือนเก่า
การจัดงานก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับ

สร้างภาพขึ้นมาให้เห็นว่ารัฐบาลลงมาทำแล้ว
แต่มันต้องให้ได้ผลในทางปฏิบัติ
เช่นขอยืดหนี้ออกไปเนี่ยเอาตัดหนี้เก่าออกมา

ดอกเบี้ยให้ลดลงมาหน่อยได้ไหม

ตัดออกมายอดทั้งหมดที่ว่า

เพราะว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยดอกมันแพงมาก

แล้วที่เหลือบัตรเครดิตก็โล่ง
ว่ากันใหม่ทำอย่างนั้นได้ไหม
เพราะว่าถ้าทำไม่ทำอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์

ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเวลานี้หลังจากปี สี่สิบ ที่เกิดวิกฤตเนี่ย
ผู้ถือหุ้นและหุ้นใหญ่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้น
เป็นธนาคารจากต่างชาติ
เขาจะมามีเยื่อใยไมตรีกับคนไทยมากน้อยแค่ไหน
อันนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงการคลังต้องตามไปดู

ยึดรถกระบะยึดมอเตอร์ไซค์ยึดรถไถนา
อันนี้ยึดไปก็เขาก็ไม่มีเครื่องมือหาทำมาหากิน
ฉะนั้นงานมหากรรมแก้หนี้ช่วยเหลือประชาชน
จะทำได้แค่ไหนต้องขึ้นอยู่กับความจริงจังของรัฐบาลด้วย
เพราะว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ครับ
ตอนนี้ก็เห็นพักการเมืองหลายพัก พยายามจะทำนโยบายว่า
ถ้าได้เลือกเขาเลือกเขาเข้ามา
เขาจะมาผลักดันเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน
แล้วจะแก้ยังไงแนวทางจะเป็นยังไงมันต้องชัด
แล้วไหนเรื่อง การกู้หนี้ยืมสินจากเงินกู้นอกระบบ
อันนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาทีนึงก็สั่งการกันไปทีนึง
ออกไปปฏิบัติการกันทีนึงก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง
แต่ว่าสุดท้ายก็วนกลับมาเหมือนเดิม
ทุกวันนี้ก็ยังวนกลับมาเหมือนเดิมคนก็เดือดร้อนกันเหมือนเดิม
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันจันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ